หนึ่งในจุดประสงค์ของการลงพื้นที่ในครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรี
คือติดตามโครงการบริหารจัดการน้ำ
โดยที่จังหวัดพระนครศรียุธยามีโครงการ
ปล่อยน้ำเข้าหนาปล่อยปลาเข้าทุ่ง
ซึ่งเป็นโครงการนำร่องที่ใช้ประโยชน์ทุ่งนา

โดยได้มีการนำเอาพันธุ์ปลาแล้วก็กุ้ง
ลงไปให้ชาวนาได้ใช้ประโยชน์

ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
พันปลาเจ็ดแสนตัวและพันกุ้งสองแสนตัว
ถูกปล่อยลงสู่ทุ่งบ้านแพน

เพื่อทดลองเลี้ยงในพื้นที่รับน้ำของเกษตรกรเป็นปีแรก
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทุ่งรับน้ำถูกปล่อยให้ว่างเปล่า
ซึ่งรัฐบาลเห็นว่าไม่เกิดประโยชน์และไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
พื้นที่นา หกพันสิบเอ็ด ไร่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดหนึ่งนะคะที่เข้าร่วมโครงการ

เพื่อลดความสูญเสียของนาข้าวในช่วงฤดูน้ำหลากค่ะ
อย่างแปลงนาที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ
คือแปลงนาในตำบลบ้านแพนซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำบลที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ
ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้นะคะก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับชาวนา
โดยเฉพาะแปลงนาข้าวที่เกิดผลกระทบกับน้ำท่วมทุกปีค่ะ
โครงการปล่อยน้ำเข้านาปล่อยปลาเข้าทุ่ง
ถือเป็นโครงการนำร่องโครงการแรกของตำบลบ้านแพน
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าทุ่งรับน้ำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่เข้าร่วมโครงการปลูกข้าวเหลื่อมเวลา
ซึ่งในปีนี้มีพื้นที่นาทั้งหมด หกพันสิบเอ็ด ไร่ที่เข้าร่วมโครงการ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเขาก็เลยทำโครงการนี้เข้ามาว่า
ปล่อยน้ำเข้านาเสร็จก็ต้องน่าจะมีปลาด้วยนะ

ถูกค่ะก็คือในทุ่งมันจะได้มีปลาอุดมสมบูรณ์ไปด้วย

ก็คือใครหาได้ก็หาแต่ถ้าระบายน้ำออกก็คือมันก็จะออกไปตามแม่น้ำเองค่ะ
น้ำเข้ามาพักนี่ก็จะมีอินทรีย์วัตถุจากน้ำ
นำพาเข้ามาสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับหน้าดิน
เพื่อให้เกษตรกรได้ทำนาในปีต่อไป
แล้วปลาที่ตามมาก็ปลาจากแม่น้ำเข้ามาโตตั้งตัวเล็กตัวใหญ่
จะมีหมากหลากหลายในกรณีที่ที่มีอาหารมากมาย
อาหารที่เป็นหลักก็คือ ข้าวที่เกษตรกรเกี่ยวแล้วรถเกี่ยวมันทำตกทิ้งไว้
และด้วยการบริหารจัดการน้ำที่ผลักน้ำเข้าทุ่ง
รวมถึงการทำข้อตกลงกันระหว่างกรมชลประทานและเกษตรกรเจ้าของนา
ที่ตกลงร่วมกันว่าฤดูการของการทำนาจะเริ่มทำนาปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
ก่อนการทำนาปีในพื้นที่อื่นและเก็บเกี่ยวจนแล้วเสร็จในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพัน
เพื่อเป็นทุ่งนาเป็นพื้นที่รับน้ำในฤดูน้ำหลาก
ซึ่งจะรับน้ำได้ทั้งหมด ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
สำหรับทุ่งบ้านแพนปัจจุบันได้รับน้ำบางส่วนเข้ามาภายในทุ่งแล้ว
จึงได้มีการปล่อยพันธุ์ปลาและกุ้งลงไปในทุ่ง
ซึ่งหากระยะเวลาสามเดือนที่ทดลองประสบความสำเร็จ
ก็จะปล่อยพันธุ์ปลาและกุ้งในทุ่งอื่นด้วย
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน